คุณผู้ชมครับสำหรับช่วงปรากฏการณ์ของทรัมป์นั้น
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณสุภาพคลี่ขจายก็คุยกันไป
กับคุณชายรัฐถมยาบรรณาธิการข่าวต่างประเทศไปแล้ว
เพราะว่าคุณชะรัฐเดินทางไปอเมริกาด้วย
ไปทำข่าวเกาะติดการเลือกตั้งที่สหรัฐนะครับ
วันนี้เราจะไปฟังอีกหนึ่งมุมมองครับของอดีตนักการเมือง
อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับคุณอภิษฎเวชาชีวะ
มองปรากฏการณ์นี้อย่างไร การเมืองสหรัฐ
บอกอะไรกับการเมืองไทยบ้างติดตามพร้อมกันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคราวนี้
จากคนทั้งโลกจะช็อก แล้วก็กำลังดูกันอยู่ว่า
จะปรับตัวรองรับสถานการณ์ยังไง
ภาคส่วนของคนที่ทำงานการเมือง ควรจะต้อง จะต้องปรับตัวอะไรไหม
เพราะว่าอยู่คนคนหนึ่งไม่เคยผ่านงานการเมืองมาก่อนเลย
แล้วมาประกาศนโยบายที่เราเรียกกันว่าสุดโต่ง
แต่ว่านโยบายที่สุดโต่งนั้น โดนครับ
โดนความรู้สึกของคนอเมริกันในภาวะที่เขามีปัญหาเศรษฐกิจ
ในภาวะที่อเมริกาต้องใช้เงินไปทำโน่นทำนี่
ในฐานะเป็นตำรวจโลก
คนคนหนึ่งประกาศลุกขึ้นมาประกาศนโยบายหลายเรื่อง
คนมองว่ามันเป็นไปไม่ได้
คนก็เยาะเย้ยถากถาง
แต่สุดท้ายคนคนนี้เมื่อเป็นตัวแทนของพักการเมือง
แล้วก็ได้รับเลือกตั้ง กลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา

จากนี้ไปรูปแบบนี้มันจะใช้ได้กับประเทศอื่นไหม
ในท่ามกลางความต้องการเปลี่ยนแปลงของประชาชน

เขาอาจจะมองว่านโยบายพักการเมือง

ไม่กล้าที่จะเสนอนโยบายในสิ่งที่คนมองว่าอาจจะทำไม่ได้
แต่คนคนหนึ่งประกาศนโยบายถึงแม้คนจะบอกว่าทำไม่ได้

บทเรียนนี้ ควรจะทำให้พรรคการเมือง

นี่คือประเด็นหนึ่งที่น่าคิดนะครับ
ฉะนั้นรายการในวันนี้เราเชิญหัวหน้าพักการเมือง
เป็นพักการเมืองเก่าแก่เป็นสถาบันการเมือง
ชื่อเดียวกับพักเดโมแครตที่พ่ายแพ้ไปด้วย
อดีตนายกรัฐมนตรีคุณอภิษฎเวชาชีวะ
เป็นแขกเชิญของเราครับ สวัสดีครับคุณสิทธิ์ครับ

ผมเกริ่นเมื่อสักครู่เพื่อจะตั้งคำถามว่า
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับทรัมป์คราวนี้
คุณอภิษฎในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คิดอะไรไหม
เราติดตามเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะผลการเลือกตั้งออกมา
เพราะว่ามันมีสอง สองแง่มุม
แง่มุมหนึ่งก็คือว่านักการเมืองอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ฮะ
ของเราก็จะอิงอยู่กับคำว่าประชานิยมเนี่ย

เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกประเทศบางยุคบางสมัย นะครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งเนี่ยเราติดตามตรงนี้อยู่แล้ว
เพราะรู้ว่า นานๆทีก็จะมี นักการเมืองแบบประชานิยมสุดโต่งเนี่ย
ปรากฏขึ้นมา แล้ว ก็ประสบความสำเร็จอย่าง น้อยในการเลือกตั้ง ฮะ ฮะ ครับ
ส่วนเมื่อบริหารงานไปแล้วจะเป็นอย่างไรก็ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฮะ

แม้แต่ประเทศไทยก็ต้องยอมรับว่าปรากฏการณ์ประชานิยม ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้ว ผ่าน

เพราะฉะนั้นการต่อสู้กับแนวความคิดที่มันสุดโต่งที่เป็นประชานิยมเนี่ย
เป็นสิ่งที่นักการเมืองที่ ผมใช้คำว่าอยู่ในแนวเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ย

ประเด็นที่สองมุมที่สองก็คือว่า
สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสหรัฐเนี่ย
ความจริงอาจจะไม่ต่างจากที่เกิดขึ้นแล้วในฟิลิปปินส์ ก่อนหน้า อืมครับ
ไม่ต่างจากการลงประชามติที่สหราชอาณาจักรนะครับ ครับ
และไม่ต่างจากที่หลายๆประเทศในยุโรปตะวันตกขณะนี้

ตัวนี้มันบ่งบอกว่านอกเหนือจากบทเรียนของประชานิยมในอดีตเนี่ย
สิ่งที่คนต้องคำนึงถึงให้มาก
ก็คือว่าแสดงให้เห็นว่าประชาชนจำนวนมากในทุกประเทศขณะนี้ อื
มีความรู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจ โกรธ ที่ที่เก็บอยู่ อืม อืม ครับ อื
รอใครเนี่ยที่จะมาเป็นตัวแทนที่จะมาเคาะไอ้ความรู้สึกตรงนี้ออก มานะครับครับ
ถามว่าความรู้สึกโกรธไม่พอใจหรือหงุดหงิดเนี่ยมันมาจากอะไร
นะครับก็ต้องตอบว่ามาจากโครงสร้างเศรษฐกิจสังคมในปัจจุบัน ครับ
ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก เราก็เรียกว่าโลกาภิวัตน์บ้าง อะไรบ้างเนี่ยนะครับ อ่าฮะ ใช่
มันทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยปรับตัวไม่ได้ เอาคนรุ่นอายุ มากหน่อย อืม ฮะฮะ
ปรับตัวไม่ได้รู้สึกว่าสูญเสีย วิถีชีวิตความเป็นสังคมดั้งเดิม นะครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นรอคนที่จะมาบอกว่าไม่เอาแล้วไอ้วิธีการแบบนี้
สองเนี่ยมันจะมีความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เนี่ยอืม
เราจะเห็นว่าเวลาเราวิเคราะห์เศรษฐกิจการเมืองในแบบเดิมๆเช่นเราพูดเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ครับ ครับ
แต่จริง ๆ แล้วสำหรับคนส่วนใหญ่ขณะนี้ เขาไม่ได้สนใจตัวนี้แล้ว นะครับ ครับ อืม
อย่างประเทศไทยตอนนี้ก็เหมือนกัน นะครับราคาข้าว นะครับราคาพืชผล ราคายางราคาปาล์มราคามันเนี่ย ฮะฮะ ครับ ฮะ ครับ
เปอร์เซ็นต์เพราะ ฉะนั้นเพราะ ฉะนั้นคนกลุ่มนี้ รอคนมาเป็นตัวแทน ครับ ก่อนที่จะ ครับ ฮะ
รอคนมาเป็นตัวแทนผมเห็นด้วยว่านักการเมืองแบบทรัมป์เนี่ยโผล่ขึ้นมาที่โน่นที่นี่
หรือฟิลิปปินส์ดูเตเต้ก็ตามแต่ แต่ว่านี่อเมริกานะ
อเมริกาในความหมายของเราคือประเทศที่เป็นแม่แบบประเทศที่เป็นแม่แบบระบอบประชาธิปไตย
ฉะนั้นการที่ใครสักคนหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วมันโดนใจคน
ก็แปลว่าคนต้องการการเปลี่ยนแปลงทั้งทั้งที่
คือจะบอกว่าเป็นแม่แบบแล้วสหราชอาณาจักรไม่ใช่แม่แบบเหรอสิ่ง
พูดตามตรงเนี่ยผู้นำสองพรรคใหญ่ บอกว่าให้อยู่ต่อ ฮะ
แต่คนส่วนใหญ่บอก ไม่เอา ประเทศไทยสองพรรคใหญ่ ไม่เอา ไม่เอา
คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยขณะนี้มันมี
กระแสของสังคมที่มองว่าไอ้ความไม่พอใจต่อสิ่งทั้งหลาย
ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นผลพวงมาจากเหมือนกับ

เพราะฉะนั้นใครที่ ออกมาพูดว่า เข้าใจ ฮะ
กำลังจะหลุดไปจากกรอบนี้เนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะได้ใจคนจำนวนนี้มาก
แปลว่าคนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงจริง
แต่ก็ไม่เปลี่ยนอะไรมากอยู่ในระบบเป็นไปตามคันลองเดิม

ฉันจะสร้างรั้วป้องกันฉันจะตั้งกำแพงภาษี
ฉันจะเลิกนั่นฉันจะเลิกนี่

อย่างเช่นเรื่องสาธารณสุข
แล้วก็ความพยายามแก้ปัญหาเรื่องวิกฤตการเงินไป จนถึงเรื่องที่ ฮะ
เกี่ยวข้องกับสังคมนะ นะเช่นอนุญาตให้คนเพศเดียวกันแต่งงาน ได้อะไร ต่างๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลงแต่มันอย่างที่ว่าเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนอยู่ในกรอบ ฮะ อ่า อ่าอ่าอ่า ไม่ สะใจ
และมันก็เป็นเหมือนกับประเด็นที่ ที่
แต่คนที่พอมีอันจะกิน ให้ความ สนใจ ใส่ใจอ่า อ่า อ่าอ่า

ความต่าง ทรัมป์เนี่ยเราไปวิเคราะห์ไอ้ตัวนโยบายเป็นเรื่องๆไม่ได้หรอก
ถามว่าทำไมนะ ผมเนี่ยไปสหรัฐในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาก็หลายครั้งเหมือนกัน
ก็ไปคุยกับคนธรรมดา เออคิดยังไงเรื่อง ทรัมป์ คิดยังไงเรื่องนี้ อ่า อ่าฮะอ่า
คนที่เลือกทรัมป์เนี่ยยังบอกผมว่าเขาไม่ได้คิดนะว่าทรัมป์จะทำตามที่พูด
เพราะเราพอดีเราซักเขาไงบอกเอ้ยคุณคุณสนับสนุนทรัมป์เนี่ยคุณคิดว่าเขาจะสร้างกำแพง

ก็บอกว่าเอาเอาเข้าจริงๆก็อาจจะไม่ได้ทำอย่างนั้นหรอก

คือมีความรู้สึกว่าทรัมป์เข้าใจ
เข้าใจปัญหาส่วน ไอ้จะแก้ได้อย่างที่พูดหรือเปล่าเนี่ยอ๋ อ

ในขณะที่เขามองว่าฝ่ายเดโมแครต หรือสิ่งที่ฮิลลารีพูดเนี่ยพูดไปเนี่ยมัน อ่าฮะ
มันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาสนใจอยู่
สิ่งที่เขาเป็นทุกข์อยู่ นะครับ

ตอนที่ผมดูคะแนนค่อยมาเนี่ย

สังคมไม่อนุรักษ์นิยมเสรีนิยมมันก็ต้านๆกันอยู่อยู่แล้ว

ว่าคนที่เคยเลือกพรรคเดโมแครตจำนวนมากเนี่ย
โดยเฉพาะต้องบอกว่าผิวขาว ฮะ
รายได้อาจจะปานกลางถึงต่ำ ฮะ

การที่เอาเงินไปทุ่มเทที่โน่นที่นี่

ปล่อยให้คนในชาติลำบากยากจน

โดนใจ ถูกต้องแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ได้หรือเปล่าอย่างนั้นเหรอ

ก็ตอบไม่ได้นะ

ก็สะใจที่ที่ทรัมป์บอกว่า

ใครได้คำตอบบ้างว่าจะไปให้เม็กซิโกเขาจ่ายยังไง

แล้วแกก็เริ่มถอยแล้วนะว่าไม่เอาแล้วเอาแค่รั้วเอา
เอาล่ะทีนี้เหตุผลหนึ่งที่เชิญคุณอภิสิทธิ์ดังที่กล่าวเมื่อต้นแล้วว่า
เมื่อกี้คุณอภิษฎพูดเองว่า
กรอบการหาเสียงของเดโมแครตนั้นเนี่ยไม่ใช่ไม่เปลี่ยนนะ

แต่ว่ามันไม่สะใจไม่ได้ดั่งใจคน

วกมาบ้านเรา คุณอภิสิทธิ์นั่ง

จะทำอะไรพักนี้คนก็รู้ว่าแนวทางกรอบปฏิบัติ
ในการเดินแต่ละย่างแต่ละก้าวเนี่ย

แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้คือ

หรือวินัยหรืออะไรแล้วฉีกของพวกนี้ทิ้งเนี่ย

แต่ขณะเดียวกันเนี่ยต้องรู้แล้วว่า
ปัญหาบางอย่างเนี่ยมันต้องตอบสนองให้ได้

ทำอย่างไรเนี่ยเอาสองส่วนนี้มาผสมกัน

เพราะฉะนั้นผมยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมก็ได้

ถ้าไปคิดในกรอบบอกว่า
มันอยู่กับกลไกตลาด
เราไปยุ่งกับมันมากเราเลยบอกว่า

ประชาชนเขาก็จะไม่มีความหวังเลย
ครั้นจะไปทำนโยบายที่มันไม่เป็นจริงเนี่ย
เราก็ต้องชี้ให้เห็นว่ามันมีบทเรียนมาแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่างนี้ตัวอย่างนี้ผมก็จะบอกว่า
นโยบายที่ประชาธิปัตย์จะยืนยันคือประกันรายได้

แต่เป็นการช่วยชาวนาที่ไม่ไปยุ่งกับการซื้อขายเก็บสต๊อกข้าว
คือเราต้องทำของแบบนี้มากขึ้นมากขึ้น
ถ้าวันหนึ่งมีคนอย่างโดนัลด์ทรัมป์มา

เกิดมีขึ้นมาอีกแล้วก็พักการเมืองใหญ่เอาด้วย
ประชาธิปัตย์แล้วค่อยพูดค่อยจาไปค่อย

คือเปรียบเทียบกันให้ได้ว่าแนวทางมันแตกต่าง
และผลพวงมันเป็นอย่างไร นะครับ อืม
ผมพูดจริงๆเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี่ยก็เพิ่งประชุมกับ
ประชุมสัมมนาทางวิชาการในเรื่องเกี่ยวกับเนี่ย

เสรีประชาธิปไตยหลายประเทศนะมา คุยกันเนี่ย ฮะฮะ ฮะฮ
เราก็บอกว่าความเสียเปรียบของพรรคการเมืองที่เป็นระบบเนี่ย
ก็คือว่าคนมองว่ามันคือของที่มันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ

เขาก็มีความรู้สึกว่ามันจะทำได้ไหม ครับ
แต่นักการเมืองแนวประชานิยมเนี่ย

จริง ๆ ก็เหมือนกับคนที่เคยมีปัญหามาแล้ว

เราต้องพยายามทำให้สังคมมองเห็นตรงนี้ด้วยว่า
อันตรายของประชานิยมมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิม

แต่ว่าอเมริกาถ้าเปรียบเทียบอเมริกากับเรา
สิ่งที่ทรัมป์หาเสียงไว้อาจจะทำได้

เขาไปเปลี่ยนกลไกตำแหน่งสำคัญได้เยอะ

ผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็นรูปธรรมมาก ที่สุดเนี่ย อ่า

เพราะว่าตัวตัวผู้พิพากษาในศาลสูงเนี่ย

เพราะมาในจังหวะที่จะทำให้ศาลเนี่ย

แล้วมันบังเอิญมันเป็นประเด็นการต่อสู้

เช่นปัญหาอะไรทำแท้งนะครับ รักร่วมเพศอะไรต่างๆ ฮะ
ปัญหาเหล่านี้ผมคิดว่าจะมีความเปลี่ยนแปลง
บ้านเราก็คือว่าถ้าสมมุติพักการเมืองใด
พรรคการเมืองหาเสียงว่าจะต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วมันมีนัยยะสำคัญเรื่องการใช้เงิน

เขาบอกเขาทำไม่ได้งบประมาณไม่มี

ที่จริงที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้จบนะครับ
ต้องยอมรับว่าในรอบประมาณเกือบ

ที่บทบาทของสภาพัฒน์สำนักงบ

เขาถอยหรือว่าเขาไม่สามารถที่จะไปต้านได้
ยกตัวอย่างเช่นหลายนโยบายที่ผ่านมา
เนี่ยพอไม่มีงบประมาณก็ใช้วิธีไป
พูดง่ายๆก็คือไปบีบให้แบงก์รัฐเนี่ย

ฉะนั้นนโยบายของสภาพัฒน์ของสำนักงบ
ของรายการเงินการคลัง

เขาก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะกำหนดนโยบายนะ

ผมยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างเรื่องจำนำข้าวกันแล้วกัน นะ อ่าอ่าฮะ

การซื้อข้าวในราคาที่มันสูงกว่าตลาดโลก
มากมายขนาดนั้นเนี่ยผลจะเป็นอย่างไร

แต่ส่วนเตือนแล้วเนี่ยผู้กำหนดนโยบาย

ก็ต้อง เป็นความรับผิดชอบของฝ่ายนโยบายไป อืม อื
ถ้าวันนี้นั่งเป็นนายกรัฐมนตรี
เห็นนโยบายของทรัมป์เห็นทรัมป์ชนะ
เห็นผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับภูมิภาค

คุณอภิษฎ จะสั่งใครในคอลโลมอ
ให้ทำอะไรเพื่อรองรับสถานการณ์
ผมว่าเรื่องที่เป็นหัวใจสำคัญก็สองเรื่อง

ต้องมองว่าเมื่อทรัมป์เนี่ย
คิดในเชิงใช้คำว่าธุรกิจกันแล้วกัน นะครับ ฮะฮะ
สิ่งที่เราต้องพยายามทำให้ได้ก็คือว่า
แทนที่จะให้เขามองว่าการที่อเมริกาจะชนะ

แปลว่าต้องมาชนะบนความพ่ายแพ้ของคนอื่นเนี่ย
ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมองหา
ข้อตกลงโครงการที่มันชนะทั้งคู่

ก็หมายความว่าเวลาเราเจรจาเนี่ย
ต้องพยายามทำให้เขาเห็นว่าการที่อเมริกาจะชนะ
เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องมากีดกันอะไรจากเรา
แต่ว่าเราสามารถที่จะร่วมมือกันแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยชนะได้

เพราะว่าผมเชื่อว่านโยบายของเขาเนี่ย จะไม่ค่อยมีกรอบ ไม่ค่อยมีกรอบ
แต่จะ มองว่าอะไรได้ผลที่ไปตอบ คนของเขาได้ครับ

เพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางในการที่จะต้องเจรจา
หรือพูดคุยหรือแสวงหาความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ฮะ
ในด้านความมั่นคงเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสอยู่แล้ว
ในแง่ที่ว่า จีนกับสหรัฐเนี่ยก็มีการแข่งขันกันอยู่ในตัว
เราเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งคู่
เราต้องรักษาตรงนี้ไว้
แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์
ทำอย่างไรให้ทั้งสองประเทศมองว่า
เราเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคได้ด้วย อืม
ผมว่านี่คือสิ่งที่ที่ควรจะคิดในเชิงรุก
ครับเรื่องส่งออกเนี่ยยังไม่ยังไม่ต้องวิตกอะไรมากใช่ไหมครับ

ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมีแนวทางอะไรที่มากีดกัน
ทางการค้าหรือไม่ นะครับ อืม

เพราะว่า พูดเอาไว้ ทำนองว่าไม่สนับสนุน ฮะ ฮะ

หมายความว่าเรายังไม่ได้เข้าไปเป็นหนึ่งในประเทศที่ไปตกลงกันแล้ว

เราจะได้รับผลกระทบค่อนข้างแรง

จะสามารถเข้าสู่ตลาดสหรัฐ

ผมจะต้องไปไล่กับคนที่อยู่ในภาคส่วนเศรษฐกิจ
แต่ว่าถามในฐานะอดีตผู้นำประเทศ

เราเราจะลดความเสียเปรียบจากถ้าหากมันเดินต่อ
กับเวียดนามกับประเทศสามสี่ประเทศเรา

แต่ถ้าหากว่าแต่ถ้า หากว่า ฮะ

เป็นส่วนร่วมในการเจรจาอย่างไร

เราก็อาจจะต้องผลักดันในเรื่องอาเซียนหรือ
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสีย

ได้ได้ไกด์ไลน์เรื่องนี้ไว้ยังไง
ตอนนั้นเนี่ยก็คือเราแสดงความจำนง

เมื่อไม่มีกรอบที่ชัดเจนเนี่ย เราเดินยากมาก ครับ
เพราะตามหลักของเราเนี่ยคือเราต้องบอกกรอบกับสภา แล้วไปเจรจา
สิ้นไม่ยุติอีกเยอะมากนะครับที่ยังต้องไปแก้ไขกันอยู่

ครับ เรื่องระหว่างอเมริกากับจีน
สุดท้ายขึ้นมาในฐานะคนที่เคยเป็นผู้นำประเทศ
คุณอภิสิทธิ์คิดว่าระหว่างสีจิ้นผิงกับโดนัลด์ทรัมป์เอาก็จริงๆที่ยกหูคุยกันแล้วเนี่ย
มันมันจะกล้าขึ้น
กำแพงภาษีขนาดนั้นไหมแล้วถ้ากล้าขึ้นก็แปลว่า
สินค้าจีนที่อยู่ในวอนมาร์ทที่โน่นที่นี่ในอเมริกาก็ต้องขึ้นราคาด้วย
นโยบายนี้คุณอภิษฎคิดว่าทรัมป์เอาไหม?
ผมว่าเขาต้องประเมินก่อนนะครับ

ผมว่าเขายังไม่ไปเสี่ยงทำอะไรที่ให้มันเกิดความเสียหายหรอก
แต่เขาต้องทำอะไรบางอย่างให้มันเป็นสัญลักษณ์
ว่าเขายังรักษา ไอ้กระแสที่เขาสร้างขึ้นมาได้
นะครับเพราะฉะนั้นผมยังไม่มองว่าเขาจะกระโดดไปทำอะไรที่มัน
ท้าทายหรือกระทบกระทั่งประเทศอื่นๆจนเกินไป

อย่างน้อยก็ต้องไปแก้ไขอะไรบางอย่างให้เห็นว่า
แก้แล้วนะ มันดีขึ้นแล้วนะ อย่างนี้เป็นต้นอืมอืม
ถ้าหลายเรื่องที่ประกาศโผงผางออกไป
แล้วสุดท้ายขึ้นมาค่อยบอกว่าเรื่องนี้ต้องเอาไว้ก่อนนะ
เพราะว่าหลายเรื่องตอนนี้เริ่มบอกแล้วเอาไว้ก่อน
เรื่องเช่นจะสอบฮิลาลีเอาไว้ก่อนนะ
แล้วพอถึงเรื่องนั้นคนก็ทวงถามมาว่า

ในทางการเมืองจะเกิดอะไรขึ้นกับทรัมป์ก่อนจะถึงสี่ปี
ผมมองว่านักการเมืองประชานิยมเนี่ยนะ
ถ้าเขาไปแนวนั้นเนี่ยนะ แล้วไปแค่นี้เนี่ย คงจะลำบาก อืม

ไม่ ถ้าทำไม่ได้เขาคิดเรื่องใหม่ สร้างกระแสใหม่ ฮะ

แต่ว่าเรื่องที่เขาสร้างกระแสเก่าไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่โดนทั้งนั้นเลยนะ
คืออย่างที่บอกไงครับว่าหลายเรื่องเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีการขยับอะไรก็ตามให้เป็น
อย่างน้อยเป็นสัญลักษณ์เป็นคำตอบได้
แก้อะไรก็ได้แล้วก็ออกมาพูดว่าไอ้
แก้แล้วคราวนี้มันดีแล้ว ถ้าจะเอานะอย่างนี้เป็นต้นอืม อ่า

ตรงนี้ยกเลิกไปก่อนเนี่ยก็ยังไปได้มากกว่าที่จะเริ่มต้น
แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีประเด็นอื่นที่ทรัมป์ก็จะยกขึ้นมา

ประเด็นเรื่องไล่คนออกที่จริงคนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ตอนนี้ก็เริ่มถอยแล้วเหมือนกัน
ประธานาธิบดีไหนเขาก็ไล่ออกทั้งนั้นมีคนบอกผมโอบามาเนี่ยเอา คนส่งกลับประเทศมากแต่เขาไม่คุยกันเขาไม่พูดกันเขาไม่ ประกาศกัน ถ้าสมมุติทรัมป์บอกว่ามันมัน เยอะครับเยอะครับ ครับครับ
มันทำอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วคนก็จะยอมไหม
เพราะเรื่องนี้คนอเมริกามีความรู้สึกนะว่า

คนที่เข้ามาก็ extreme vetting ใช่ไหม

คือมันก็จะมีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้

ก็อาจจะทำเท่าเดิมแต่พูดมากกว่า

คือถ้าถ้าสิ่งที่ประกาศไว้ไปไม่ได้
สร้าง สร้าง เรื่องใหม่ สร้างเรื่องใหม่ก็ได้สร้างเรื่องใหม่

ผมว่าเราก็มีบทเรียนมีประสบการณ์กันมาพอสมควร

ก็ไม่รู้ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะอยู่ไหมครับ?
ก็เป็นไปตามระบบนะครับผมก็วาระผมก็ถึงปลายปีหน้า นะครับ
แล้วก็พรรคประชาธิปัตย์นี่ มีระบบชัดเจนอยู่แล้วในการเลือกหัวหน้าพรรค
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการพิเศษของเราในคืนนี้นะครับ
ขอบคุณท่านอดีตนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
และวันนี้ คุณอภิสิทธิ์กับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ